ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะวันนี้ไปที่กระทรวงการคลัง ค่ะ
ไปเรียกร้องไปถามความคืบหน้าเกี่ยวกับเงินเยียวยาห้าพันบาทที่ลงทะเบียนเอาไว้นะครับ
แต่เธอบอกว่ามันขึ้นสถานะว่ารอการตรวจสอบสิทธิ์เนี่ย
รอการตรวจสอบมานานกว่าสองสัปดาห์แล้วนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะผู้หญิงคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่ให้เข้า นะฮะ ถูกต้องก็พยายามเรียกร้องใช่ค่ะ ก็อยู่แค่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ
จะขอพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายอุตมะสวนายนแล้วก็นายละวรนแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังเพื่อให้ออกมารับเรื่องร้องเรียนของเธอหลังจาก
ไม่ทิ้งกันเนี่ยที่เธอลงทะเบียนของเงินเยียวยาห้าพันบาทไป
แจ้งสถานะของเธอว่ารอตรวจสอบมานานกว่าสัปดาห์เธอบอก
นี่ฮะสุดท้ายแล้วพอไม่มีใครออกมาเธอก็ทิ้งตัวลงนอนแบบนี้เลยครับ
บอกว่าข้อมูลเธอเนี่ยถูกต้องหมดตั้งแต่เดือนที่แล้ว
แต่ยังไงก็ยังไม่ได้เงินสักที เจ้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมแล้ว นะฮะ
พอนอนลงไปสักพักนึงเนี่ย สุดท้ายก็ถึงยอมลุกขึ้นมาพูดคุยกัน
เธอคนนี้ชื่อนางวิรัยจันเพ็งอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
มาจากอำเภอตลาดสามโคกจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
บอกว่าตลอดเดือนที่ผ่านมาลำบากมากไม่สามารถขายเสื้อผ้าได้เพราะตลาดนัดปิด
ตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาเธอขาดรายได้ในการดูแลน้องที่พิการแล้วก็แม่ที่สูงอายุ
หวังว่าการเดินทางมานอนที่หน้ากระทรวงการคลังวันนี้
จะได้รับคำตอบ ว่าเธอต้องรอไปอีกถึงเมื่อไหร่
อยากจะให้ท่านเมตตาหน่อย ผู้หญิงคนนี้เลี้ยงครอบครัวนะท่าน
ขาดิฉันก็กระเพกอยากให้ท่านสงสารหน่อย
ประชาชนเนี่ยหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงท่านจะไม่มองบ้างเหรอ
แต่จะให้ฆ่าตัวตายก่อนก็เพราะท่านไม่ออกมาจะนอนให้มันมันเหนื่อยอะ
ไม่มีแรงแล้ว ไม่ได้กินข้าว
วันนี้ก็ยังมีอีกหลายคนที่ไปนะฮะไม่ใช่แค่ผู้หญิงเสื้อชมพูคนนี้เท่านั้นนะฮะ
ก็เหมือนเมื่อวานที่มีคุณป้าคนหนึ่งไป แล้วก็กินยาเบื่อหนูเลยอะ ใช่
แต่คุณป้าเขาลงสถานะลักษณะก็คือว่าได้แล้ว
ปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านแต่แต่คุณป้าท่านก็งงไงว่าตกลงได้เงินหรือไม่ได้เงิน
ถ้าเราคลิกเข้าไปก็เอ๊ะอะไรสถานะอะไรนะปรับปรุงอะไรอย่างนี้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
ให้ลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ ปิดไปแล้วเปิด ใหม่ได้ไหมนะเพราะว่าเขากดลงทะเบียนตอนแรกเนี่ยเขากดไม่ได้ เขาก็อยากลงแต่หลายคนเขาบอกเขาทำไม่ได้ ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ ไม่ผ่านตั้งแต่แรกแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงอีกบัตรประชาชนไม่ถูกต้องอย่างอื ม ค่ะ อืม ค่ะ เงี้ย เขาก็เข้าไปไม่ได้สักทีนึงคนกลุ่มนี้เขาเชื่อว่าตัวเขาเนี่ยมีสิทธิ์ต้องได้ แต่ตอนนี้ต่อให้มีสิทธิ์ยังไงก็แล้วแต่มันก็ลงไม่ได้แล้ว อืม ค่ะ ใช่
จะแค่ผิดพลาดทางเทคนิคในขั้นตอนของการลงทะเบียนเลยกลายเป็นไม่ได้เงินไง เลยอยากให้เปิดอีกสักรอบหนึ่งให้ลงใหม่ได้ไหมนี่นะ